มันดังมากถ้าพูดถึงรู้แน่นอนสกลนครไปกราบไหว้เต่าอะไร
เต่าอะไร อ่า เต่างอย เต่างอย
ใช่ไหมเตางอยเตางอยต้องมา
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปกราบไหว้พญาเต่างอยกันเลย
โอ้โหไม่ได้เจอไม่ได้มาที่นี่นานแล้วนะ

พูดถึงพญาเต่างอยแล้วคิดถึงนะคิดถึงพี่จิน
เอ้าก็จริงอะเขาร้องเพลงนี้

ที่บริเวณตรงนี้นะจริงเขาเรียกว่าสวนสาธารณะลานพญาเต่างอย
ตั้งอยู่ที่ริมลำน้ำพุงตำบลเต่างอย

ที่นี่บรรดานักท่องเที่ยวออกมากันเยอะ
นักเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเขาก็มา

พื้นที่ไปเจอเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวแล้วใครก็ไม่รู้มาเต้นมารำ

อย่างนี้นักข่าวงงทำอะไรกันล่ะครับ เขามากราบ นั่นสิ
ไหว้สักการะพญาเต่างอยแล้วมารำบวงสวงแก้บน
เฮ้ยดีจังเลยอะเออแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
ดีนะ นะมาแก้บนมันสร้างสีสันด้วยไงคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
เฮ้ยปรบไม้ปรบมือดีใจถ่ายคลิปกันใหญ่ มันจะเป็นการสร้างสีสันและทำให้ใครต่อใครกลับมาที่นี่ไง
จริง มันมีช่วงหนึ่งที่ดังมากนะใครก็ต้องแห่ไปที่นั่นเพราะเขาเคยล่ำลือว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งจากที่นี่ไง
นักท่องเที่ยวเข้ามาที่นี่ก็ไม่พลาดหรอกเจอเต่าทำไง
ยืนดูเฉยไม่ได้นะ ไม่ได้โรยแป้งแล้วถูถูถูเห็นเป็นอะไรก็มุ่งเข้าหา
แล้วแล้วส่วนใหญ่จะให้เด็กน้องหนูไปจับมาไง

ก็ว่ากันไปนะจะได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้หรอก

ถ้าเขาอนุญาตให้ถูเราก็ไม่ว่าอะไร
แต่ส่วนใหญ่เวลาเราเล่าข่าวกัน
มักจะไปโรยแป้งแล้วก็ไปถูกับไอ้เต่าที่มันเป็นอยู่
เป็นเต่าตัวจริงซึ่งอันนั้นน่ะมันเสี่ยงค่ะ
จะทำให้มันเจ็บหรือมันตายก็ได้
มันเย็นไปบางทีเอาแป้งเย็นอัดเข้าไป
ไม่ใช่ คือเป็นอันตรายต่อเขา
เพราะฉะนั้นเต่าเดียวที่ผมแนะนำให้ทาแป้ง

อัดมันเข้าไปเลยฮะ วันนี้เหรอ วันนี้ทามายังคะเนี่ย
แต่ก่อนเคยใช้เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว ทำไมคะ?
ไอ้ที่เป็นก้อนอะ สารส้มใสอะ

เอาลง เออไม่ต้องโชว์เต่าค่ะคุณ
ก่อนยกก่อนยกต้องชัวร์ก่อน เอาจริงสุภาษาเคยใช้ไหม
ไอ้ที่เป็นก้อนไอ้สารส้มอะ

โชว์วงแขนขา
จะเล่าให้ฟังว่าเคยใช้ โอ้มันบาด แล้ว คุณหาเหลี่ยมดีๆสิ
ใช่ แหม เอาว่ากัน ไปเรื่องของการระงับกลิ่นเต่า
แต่ถ้าเป็นเรื่องของการขอพรจากพญาเต่างอยก็ที่สกลนครนะคะ